ไปดูกันต่อนะครับส่วนทีมไทยชุดใหญ่ก็เดี๋ยววันนี้แข่งขันนะครับ
เป็นผู้เล่นชั้นดีแล้วก็ทีมไทยจะใช้ผู้เล่นคนละชุดนะครับ
จากเกมแรกลงแข่งขันแล้วแผนการเล่นทุกอย่างก็ถูกวางไว้อย่างเป็นระบบแน่นอน
ซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมไทยแน่นอนส่วนเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ
ทุกคนจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเขาซ้อมสนุกดีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
คนแรกไลอันดรองปาการหลังกัปตันทีมวัย สามสิบห้า ปีจาก
ในชุดยูยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็เล่นในทีมดังของยุโรปหลายทีมเลยนะครับ
ในชุดยูยี่สิบปีแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ

ซึ่งก็เคยเป็นนักเตะเยาวชนของอาแจกอันดาดำมา
ปัจจุบันก็ติดทีมชาติไปแล้ว ห้า เกมแล้วก็ยิงไป สอง ประตูด้วยนะครับ
ไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
คาดว่าจะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับทีมชาติไทยเนี่ยชนะในเกมนี้ก็จะส่งผล
จะทำให้มีคะแนนเพิ่มจาก สอง นัดที่ผ่านมานะครับเป็น เจ็ดจุดห้าสอง คะแนน
มีโอกาสที่ไทยจะขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งร้อยเก้านะครับ
ก็ถ้าทำได้ชนะเกมนี้คะแนนจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับ
แต่หากว่าเสมอแต้มสะสมเกมจะติดลบ ศูนย์จุดแปดสอง คะแนนนะครับ
แต่ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหติดลบเยอะเลยนะครับ ห้าจุดแปดสอง คะแนนด้วยกันนะครับ
ย้ำโปรแกรมกันอีกทีครับทีมชาติไทยวันนี้อย่าพลาดเลยนะครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็ย้ำกันอีกหนึ่งทีครับยี่สิบเก้ามีนาคมศึกดูไบครับเป็นนัดชิงอันดับเก้า
ทีมชาติไทยยูยี่สิบสามพบกับอีรักษ์เวลาสองทุ่มนะครับ
เข้ารายการตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ